เพราะว่าลงพื้นที่ไปนอกจากจะเอาแรงกายไปช่วยเหลือแล้วเนี่ย
เบื้องต้นที่เขาบอกประกาศไว้ว่านำเงินส่วนตัว

แล้วก็มีหลายคนใช้ช่องทางคุยของคุณบินเนี่ยแหละ
บัญชีของคุณบินนี่แหละในการร่วมด้วยช่วยการบริจาคเงินโอนเงินเข้ามา
ตอนนี้ยอดเนี่ยสองร้อยล้านแล้วใช่ไหมค

จากหนึ่งล้านแรกที่เป็นเงินส่วนตัวคุณบินเอง
ตอนนี้หลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยสองร้อยล้านบาทแล้ว
เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิกับคุณทัศนัยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณบินบรือฤทธิ์ในพื้นที่ด้วย
เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงค่ะ
บัญชีณขณะนี้คือคือตกลงคุณมีใช้บัญชีไหน
ผมขอแจ้งนี้ถึงบัญชีเก่าว่า วันนี้มันมีคนที่แบบมันใจร้ายจริงๆมันไปปลอม
กสิกรไทยที่ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ ครับ
นั่นคือบัญชีที่ครั้งแรกที่ผมลง เป็นออมทรัพย์

ใช่ครับตอนนี้มันรวนหมดมากคนแห่เข้าไปแบบบริจาคกันเยอะมาก
ทางธนาคารบอกคุณบินตอนนี้เงินมันตีกลับหมดเลยมันเข้าไม่ได้
ขออนุญาตคุณบินมีกระแสอะไรแบบผมมี

เพราะมันจะมันจะคล่องตัวสำหรับเงิน ได้แล้วเงินเข้ามาได้ได้เยอะมากเลย

กระแสรายวันนะครับกสิกรไทยนะครับ เลขที่บัญชีนะครับ ครับ
ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ครับ ครับ คุณผู้ชมจดเลยย้ำนะฮะ
บัญชีกระแสรายวัน ครับบินบรรลือฤทธิ์เลย ใช่ครับผม ชื่อบินบรรลือฤทธิ์เลย

อยากกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ
ซึ่งมอบโอกาสและไว้วางใจผมนะครับ
ได้นำเงิน กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าล้านเนี่ยครับมามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ที่ที่กำลังถูกอุทธกภัยอย่างมากมายนะครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีใจที่เห็นชาวบ้านที่เขาเกิดวิกฤตอย่างนี้
มีความสุขในวันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างคือ
เมื่อกี้ล่าสุดเสียโป้บริจาคให้ผมหนึ่งล้าน เข้าบัญชีมาเมื่อกี้เสียโป้หนึ่งล้านบาท ผมมอบให้พี่บินผมศรัทธาบอกโอ้โหขอบคุณมาก ครับ
ในจังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมดครับรับรองครับขอบคุณมาก
ให้กับทุกคนที่ได้มอบตรงนี้มาให้กับพวกเขานะครับแล้วขอบคุณ ทุกคนที่ที่ทำบุญ
ทำอะไรมาก็แล้วแต่ที่ผ่านตัวผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้รับเกียรติตรงนี้มาก

ครับผม ย้ำเรื่องของบัญชีอีกครั้งนะคะ

แต่ว่าถ้าโอนบัญชีนี้จะสะดวกกว่า
ธนาคารกสิกรไทยเป็นบัญชีกระแสรายวันสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ
เลขที่บัญชีคุณผู้ชมแคปไว้ได้เลย
สำคัญที่สุดคือชื่อบัญชี บินบรรลือฤทธิ์เขียนแบบนี้อ่านแบบนี้เท่านั้นนะคะ ใช่ครับ
หลายคนเอาโพสต์ไปแชร์ต่อต่อกัน

เราก็พิมพ์แค่เลขบัญชีค่ะแล้วก็กดโอนโอนไปเลย
โดยที่บางทีไม่ได้ตรวจสอบชื่อบัญชีว่ามันถูกต้องไหม
คุณบินฝากมาบอกเลยว่าโอนบัญชีเก่าก็ได้บัญชีใหม่ก็ได้
สำคัญอย่างเดียวเลยดูชื่อบัญชีให้ถูกต้องเป็นชื่อบัญชีนี้เท่านั้น
เป็นบัญชีอื่นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพอะ
ฉวยโอกาสในช่วงเวลาที่คนเขายากลำบากแบบนี้
มันมีบัญชีของธนาคารออมสินด้วยที่มิจฉาชีพเขาเอาไปปลอม

ล่าสุดฝ่ายสื่อสารองค์กรของธนาคารออมสินก็แจ้งออกมาแล้ว
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวธนาคารออมสินก็อยู่ในขั้นประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่
ทำการตรวจสอบเลขบัญชีแล้วก็เชิญเจ้าของบัญชีดังกล่าวมาพบ
แล้วก็ได้อายัดการดำเนินทางธุรกรรมบัญชีดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว
คือไม่สามารถทั้งฝากเงินเข้าไปโอนเงินเข้าไป
หรือว่าถอนเงินทำธุรกรรมกับบัญชีนั้นได้
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบบัญชีของธนาคารอื่นด้วย
ก็เชื่อว่าตอนนี้ธนาคารอื่นเขาก็คงดูแลบัญชี
ถ้าเป็นบัญชีปลอมเขาก็คงจะจัดการนะครับ
แต่อย่าลืมว่าถ้าจะโอนจริง

เมื่อสักครู่นี้คุณบินบอกว่าทุกบาททุกสตางค์
โปร่งใสร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงมีพี่ถึงมือพี่น้องชาวอุบลแน่นอนนะครับ